อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคนใช้บริการรถแท็กซี่ครับ
ปัญหาเรื่องของทอนเงินไม่มีเศษค่ารถจะหมดไปนะครับ
เนื่องจากว่าเขามีการเอาพร้อมเพลงมาใช้นะครับ
ล่าสุดครับธนาคารไทยพาณิชย์บริการเรื่องของพร้อมเพย์นะครับ
ให้คุณผู้ชมที่ใช้บริการเนี่ย
สามารถจ่ายเงินแท็กซี่ผ่านทางพร้อมเพย์ได้ตอนนี้
มีแท็กซี่เข้าลงทะเบียนกับโครงการนี้แล้วประมาณ หนึ่งพัน คัน
ติดตามจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
จะเป็นเครือข่ายกับธนาคารไทยพาณิชย์
ที่มุ่งเน้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ
บุญนิธิเดชนาธีผู้ให้บริการออไทยแท็กซี่บอกว่า
การจ่ายเงินผ่านบริการพร้อมเพย์
จะช่วยให้เกิดความสะดวกทั้งเจ้าของรถและผู้โดยสารมากขึ้น
เนื่องจากเวลารับส่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่อง การทอนเงินอะไร

คือโอนได้ทุกบาททุกสตางค์เลยพร้อมเพลย์สะดวกมากค่ะแป๊บเดียว
นี้มันยุคไอทีนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เห็นนั่งอยู่ในรถ
ก็จะชัดนะคะน่าจะมีเกี่ยวกับ แอปพลิเคชัน

เพราะลูกค้าก็มีหลายคนนะคะที่ถามถามเกี่ยวกับเรื่องพร้อมเพย์
วิธีสังเกตว่าแท็กซี่คันไหนให้บริการจ่ายเงินระบบพร้อมเพย์ได้บ้าง
ให้ดูจากป้ายสัญลักษณ์ข้างรถแบบนี้ค่ะ
รับรองจ่ายเงินสบายไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทอนเลยค่ะ
โดยข้อดีคือช่วยลดขั้นตอนการจ่ายเงินสดมาเป็นการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันพร้อมเพย์แทน
เพราะว่ากลัวโดนจี้บ้างหรือว่าเจ้าของที่ส่งลูกจ้างไปรับเงินเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยถ้าโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าของเลยนะครับแล้วก็มันก็มีเตือนมีอะไรอยู่แล้วเนี่ย

และคาดว่าจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น คันภายในปีนี้
ทั้งนี้เป้าหมายของโครงการนี้เพื่อเป็นอีกหนึ่งบริการ
ในการช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบพร้อมเพย์
พร้อมกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายแบบไร้เงินสด สนองนโยบายรัฐบาลมากขึ้น อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน